มาต่อกันในช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการลงทุนกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
วันนี้ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับ
มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลสะเทียนสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
สู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ก็ดูนิ่ง ๆ หน่อยเนาะ นะ นะครับ ใช่นะครับ แต่ที่น่าติดตามก็คือต่างประเทศรู้สึกว่าตอนนี้นี่กลับมาคึกคักนะ นะครับ ครับผม ใช่ ก็ ขึ้นขึ้นมา สอง วันแล้วนี่ใช่ไหมก่อนหน้านั้นนะครับใช่ก็ ตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำ new high กันไปเกือบทั้งหมดเลย นะครับ ช่วงที่เราหายกันไปอาทิตย์สัปดาห์ ที่ผ่านมาเนี่ย อืมใช่
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งในญี่ปุ่นนะ
แล้วก็มีเรื่องของการประชุมธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับ
ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆก็คือว่า
ชินโซอาเบะก็ยังได้รับเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีเสียงข้างมากที่ตามที่เขาต้องการ
ประชุมธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็ยังคงดำเนินนโยบายเดิม
ก็คืออัตราดอกเบี้ยติดลบที่ ศูนย์จุดหนึ่ง
แล้วก็ สิบ ปีที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วล่าสุดเองประชุมธนาคารกลางของยุโรป
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ทางยุโรปเนี่ย
ซึ่งจริงอาจจะลดสภาพคล่องลง

ใช่ครับ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกก็เลยยังปรับตัวได้ดีขึ้นได้ ดีอยู่ อ่า
ใช่ส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องรอลุ้น
จริง ๆ แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ใช่
ทุกคนก็รอจับตาดูตอนช่วงธันวาเนาะวัน ที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ใช่
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรอีกหรือเปล่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้นี่ทางตลาดนิเกอินะครับหรือทางญี่ปุ่นนี่

อ่า ใช่ นะครับ ใช่ โอ้โห ค่อน ข้างดีทีเดียว นะครับ
ผสมกับค่าเงินเยนก็อ่อนด้วย โอ้นะครับ นะครับ
ก็คือทางอเมริกาเมื่อวานนี้เหมือนกันก็ปรับตัวบวกได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ดาวโจนส์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะนะครับ
ส่วนทางนิกเกอินี่ก็ปรับตัวใกล้เคียงใน สองหมื่น

ทั้งสองตลาดนี้ทั้งดาวโจนส์ทั้งนิกเกอีเนี่ย

แต่ทั่วโลกตอนนี้นี่อย่างที่พี่ทศบอกนะครับอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวค่อนข้าง
ใช่นะครับ นะครับอย่างทางดอลลาร์นี่ก็รู้สึกว่าอ่อนตัวนิดนึงแล้วก็เริ่ม นิ่ง ๆ แล้ว ใช่
ใช่ เริ่มอ่อนตัวแล้วก็เริ่มกลับมาแข็งค่ามา บ้างละ แล้วก็ ใช่
ก่อนหน้านี้แข็งค่าไปเยอะเลย แล้วตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวลงมานิดนึง

แต่ที่น่าติดตามนะครับตัวเลขตัวหนึ่งก็คือ
อัตราแรกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับเงินเยน
คนไทยที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ต้องยิ้มนะ รู้สึกว่า ใช่

จุดสามจุดสี่ ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ ใช่ ช่วงช่วงปลายปีด้วยนะ นะครับถ้าเกิดใครจะไปญี่ปุ่นก็อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ค่อนข้างดีทีเดียว ใช่จ
จริงไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะต้องบอกว่าวันนี้บาทเราเอง
ก็ต้องแข็งค่าเทียบกับหลายๆ สกุลเงินนะ
แม้กระทั่งตัวยุโรปเองก็ต้องบอกว่าเราก็แข็งค่าเหมือนกัน
นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงจะ plan กันไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับค่าเงินนะครับ
ที่พวกเราอาจจะใช้เงินไม่ไม่ต้องมากนักสำหรับในการท่องเที่ยวและช้อปปิ้งในต่างประเทศครับผม
แล้วก็เมื่อวานนี่บังเอิญนะขับรถผ่านไปทางเยาวราช
คนเต็มร้านทองเลยพี่ทศ อ่าใช่

เกิดอะไรขึ้นกับทองคำบ้างครับตอนนี้ ทองเนี่ย
ลงมาจาก สองหมื่นห้าร้อย หรือ สองหมื่นหกร้อย เนี่ยตอนนี้ลงมาเหลืออยู่
ล่าสุดลงไปต่ำสุดก่อนหน้านี้ สองหมื่นห้าสิบ บาท
นะครับก็เนื่องจากว่าตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่ามาในช่วงสัปดาห์ก่อน ครับ
นะครับก็เลยทำให้ค่าตัวทองเนี่ยปรับตัวลง
ทองจะสวนกับค่าเงินดอลลาร์เมื่อดอลลาร์แข็งทองจะลง ใช่
ดอลลาร์อ่อนทองก็จะแข็งสลับกัน นะครับ
สำหรับใครที่อยากซื้อทองคำแล้วลดหย่อนภาษีนี่ตอนนี้นี่จริงๆก็มีนะ

แต่ว่าไม่ไม่ไม่กล้าที่จะเข้ามาในตลาดหุ้น
ก็ได้รับปันได้รับดอกผลกันทุกๆวัน
ยิ่งซื้อก่อนก็ยิ่งรับดอกผลได้ก่อน

กลับมาดูในตลาดบ้านเรานะครับ เมื่อวานนี้ในสไลด์
นะครับวันนี้มาฝาก ท่านผู้ชม นะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างทรงๆ เป็น ไงบ้างคุณเน็ต
นะครับก็คือบวกลบไม่เยอะมากนักนะครับ
แต่ตัวหลักรู้สึกว่าก็ยังเป็นการบริโภคในประเทศอยู่ดี
แล้วก็มีโอ้โหธนาคารกรุงเทพด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียวอ่า นะครับครับ
และเมื่อวานก็ติดตามได้นะครับ อันดับหลักทรัพย์ที่น่าสนใจ
อันนี้สไลด์ถัดไปในเมื่อวานนี้ต้องติดตามเหมือนกัน

สถาบันนี้ซื้อสุทธิ แปดร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับเมื่อวานนี้

แล้วก็ต่างชาตินี่ขายสุทธิ สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ
ทุนรายย่อยก็ขายไป เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้าน
เพราะว่าในกลุ่มของสถาบันเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ
อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นะครับ
แต่ที่น่าติดตามก็คือตอนนี้กระทรวงการคลังนะ
ออกมาคุยเยอะเรื่องเศรษฐกิจปีหน้านะครับ
โดยปกติกระทรวงการคลังที่เดินนโยบายการคลังเนี่ยพี่ทศ

ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการใช้จ่าย
ทั้งของภาครัฐ แล้วก็ทั้งพยายามจะให้ประชาชนใช้จ่าย
ครับอันนี้เรียกกระทรวงนโยบายทางการคลัง คลัง
แต่ถ้าถ้าทางธนาคารประเทศไทยเราเรียกนโยบายทางการเงิน
ก็จะเป็นการคุมในเรื่องของสภาพคล่อง

มีตารางตัวเลขของปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ
เขาแถลงข่าวออกมานะครับ

แต่ไปดูไฮไลท์เลยดีกว่านะครับ
ก็คือตัวเลขการลงทุนทางภาคเอกชนเนี่ย
เขาบอกว่าปีนี้นี่เริ่มขยายตัวมาแล้วเทียบจากปีก่อนนะ
ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เขาก็คาดการณ์

เพราะเราหยุดห่างหายมาจากการลงทุนของภาคเอกชนไปนานมาก
ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก

ใช่นะครับ และตัวเลขที่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ
การส่งออกนะครับจาก ศูนย์จุดหนึ่ง โตมาเป็น ห้าจุดเจ็ด นะคาดการณ์ปีนี้

ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในช่วงนี้นะครับ
ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือการบริโภคของภาคเอกชน
ผม ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายเขาก็เลยมองว่าปีหน้าปี สองห้าหก

ก็ถ้าโตอย่างนี้ได้ถือว่าโอเค
และหลักๆตัวที่เน้นก็คือเรื่องการส่งออก
นะครับการลงทุนภาคเอกภาครัฐและภาคเอกชนนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวในบ้านเรา
เพราะฉะนั้นโดยรวมเศรษฐกิจปีหน้าค่อนข้างดูดี
เพราะฉะนั้นใครอยากเริ่มต้นลงทุนผมแนะนำนะครับ
เดินไปที่ธนาคารกรุงเทพดีกว่า ใช่นะครับ
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับแฟนๆนะครับ
ทีมฟุตบอลเชลซีหรือว่าแฟนๆพรีเมียร์ลีกนะครับ
ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนก็คือวันเสาร์นี้นะครับ
ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมง
ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาพารากอนนะครับ
ก็จะมีได้เข้ามาร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่
กับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับส่งตรงมาจากอังกฤษเลยนะครับอืม
เพียงแต่ว่าท่านสามารถพกบัตร
ก็จะสามารถได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายรูป
กับถ้วยโทรฟี่พรีเมียร์ลีก
ที่เชลซีเป็นแชมป์ในปีที่แล้ว
ที่สยามพารากอนนะครับ อ่านะครับครบถ้วนนะครับพี่ทศ ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ใช่ครับ ครับผม